สาวสวยกันต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าโอ้โห
ต่อแถวกันมาเลยต่อแถวกันมาอวดความสวยอวดความผิวขาวอวดความชาม
กันทั่วหน้าเลยไล่มาตั้งแต่ปันปันหนูนาหนึ่งธิดาจันจิหวานใจมาริโอ
และสาวมาย งานนี้เขาบอกว่าไม่ต้องเอาไฟไปนะ
ทุกคนสว่างออร่าวาบมาเลย คือเขาพกหลอดไฟกันไปเอง
ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมคะเขามารวมตัวกันนั่งฟังสัมมนาเรื่องนวัตกรรมความสวย
จริงเราควรไปกันนะเธอปฏิเสธไม่ได้จริงนะว่านุ่มสาวยุคนี้จะดูดี
มันต้องมีเสริมมีเติมมีแต่งกันบ้างแหละ
เด็กจนตะลึง ใช่ค่ะแล้วด้วยความที่ว่าขาวโอโม่เนาะปันปันก็มีแบบความสว่างความเขาเรียกว่าความออร่าอย่างที่เชอรี่บอกไป เขาทำธุรกิจเยอะนี่
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวเนี่ยถึงขั้นต้องไปตากแดดให้ผิวค่ะ

ซึ่งปันเนี่ยเปิดใจถึงความรักกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจพี่ไบร์ทอนันต์
อายุเนี่ยห่างกันถึงสิบสี่ปีนะแล้วก็คบหาดูใจกันมาหกปีแล้ว
ปันยืนยันว่าความรักเนี่ยยังหวานดีเหมือนเดิมค่ะ
ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเออมันจะมีปัญหากันบ้าง
แต่ก็พยายามปรับจูนให้เข้ากัน
ส่วนแพลนแต่งงานตอนนี้นะคะ
ทั้งพี่ไบร์ทและปันยังไม่คิดไปถึงเรื่องนั้น
แต่ก็เคยฝันว่าหากจะมีลูกก็คงไม่เกินอายุสามสิบปี

เราลองไปฟังเสียงปันพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
กำลังจะหกค่ะปีนี้ปีที่หกใช่
ประมาณเดือนเดือนเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ช่วงหนึ่งแบบช่วงสี่ห้าปีอาจจะแบบว่าเออแบบงงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย

เรื่องอนาคตก็ยังไม่ขนาดนั้นเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าหนูยังแบบอายุน้อยอยู่

ว่าเออในอนาคตวันหนึ่งฉันจะมีลูกก่อนสามสิบ
จะแต่งงานตอนอายุเท่านี้เท่านี้เลยพ่อแม่ไม่เร่งเลยค่ะ
พ่อแม่ไม่เล่นเลยค่ะพ่อแม่แบบว่าปล่อยจอยมาก
ภาษณ์อะไรเลยเดินออกจากเฟรมสัมภาษณ์ไปเลยนะคะเนี่ยค่ะนักข่าว
ก็งงกันไปแถวเลยว่าเอายังไงเพื่อนก็งง เลิกลักไปหมด เขาอาจจะไม่สะดวกตอบคำถาม ก็สวัสดีพี่ๆนักข่าวแล้วก็เดินออกไปเลย
คือคุณมายเนี่ยอย่างที่บอกกันมีข่าวอยู่กับคุณสงกราน
ว่าตกลงคบหาดูใจกันอะไรยังไงไหมพวกเราก็อยากรู้
เออนะคะ เขายังไม่สะดวกตอบก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวคราวหน้าละกันนะคะอาจจะตะล่อมตะล่อมถามเมื่อกี้คุณ